ส่วนอีกหนึ่งคู่คู่นี้เนี่ยเขาออกมายอมรับกันแล้วว่าเลิกรากันไปพักหนึ่งแล้วสำหรับชิปปี้กับอองตวน
แต่ดูเหมือนว่าประเด็นดราม่าเนี่ยมันยังไม่จบลงง่ายนะครับ
เพราะว่าจู่เนี่ยชิปปี้เมื่อวานก่อนเนี่ยเขาเพิ่งโพสต์

เขาโพสต์ข้อความในทวิตเตอร์บอกว่า
กะจุดเนี่ยควรเป็นชื่อแกงนะคะไม่ใช่ชื่อเรียกคน
ประกอบกับชาวเน็ตก็มาคาดเดาจากเพจที่แฉพฤติกรรมอ้างว่า
มีคนเห็นว่าฝ่ายชายเนี่ยพาสาวสวยหน้าตาคล้ายกับนางงามมีมงกุฎระดับโลก

จนเรื่องลุกลามบานปลายเพราะว่ามีการชี้เป้าไปว่าสาวปริศนาคนนั้น
เธอได้เปิดใจถึงข่าวลือเรื่องมือที่สามผ่าน
แล้วเธอยืนยันแบบนี้คุณผู้ชมเธอบอกว่าเธอกับอองตูเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
เนื่องจากว่าอองตวนเป็นเพื่อนของชับปุ๋ยนักฟุตบอลทีมชาติไทย
แล้วเธอเนี่ยเป็นเพื่อนกับเลน่าเลน่าเป็นแฟนชับปุ๋ยนั่นเอง
และพวกเธอเนี่ยเป็นเหมือนเด็กโตจากเมืองนอกอะค่ะก็เลยคุยภาษาเดียวกัน
ยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจส่วนเรื่องขึ้นคอนโดไม่มีไปคอนโดอะไรใดทั้งสิ้น
คือเธอรู้สึกว่า ตกเป็นเป้าที่ถูกโจมตีก็เลยตัดสินใจออกมาให้สัมภาษณ์เลยนะคะ
เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้อย่างที่บอกว่าเรื่องจริงเท็จมันเป็นยังไงนะ
อย่าเพิ่งไปถล่มกันในโซเชียล
ตอนนี้นิโคลินก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าเธอกับอองตวนเป็นเพื่อนกัน
ตอนนี้ชาวเน็ตเขาพุ่งเป้าหมายไปที่คนอื่นแล้ว
แต่ยัง ไม่มีการ เปิดเผยว่าเป็นใครเออแต่ก็อยู่ในแวดวง วงการบันเทิงของเรานี่แหละแต่จะเป็นใครเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงนะคะ มีเป้าใหม่ ค่ะ